จะหัวร้อนอะไรกันขนาดนี้อะคะคือถ้าเกิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุ ครับ
เฉียวชนกันมีประกันก็เรียกประกันน่าจะจบ

ลุงโชเฟอร์อายุห้าสิบกว่าแล้วคุณผู้ชม
แล้วไปเจอกับผู้ชายคนนึงที่ขับเก๋งมา

มาถึงทั้งถีบกระจกรถถีบประตูของลุงโชเฟอร์แล้วก็ต่อยด้วยค่ะ
โมโหมากเลยนะตั้งแต่อยู่ตรงข้างนอกรถอะ
ทั้งแบบถีบประตูลุงจะเปิดประตูออกก็ออกไม่ได้เนี่ยค่ะ
จังหวะที่ลุงโชเฟอร์พอเปิดประตูออกไปได้เนี่ยนะ
ก็โดนรัวหมัดใส่โดนทำร้าย

ทำไมถึงต้องมาถีบกระจกถีบประตูสาวหมัดใส่ขนาดนี้
นี่พลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ก็ต้องรีบไปห้ามปรามแล้วค่ะ
หลังจากนั้นฝั่งคนลูกศรแดงเนี่ย

นักข่าวของเราต้องลงพื้นที่ไปหน่อยละค่ะ

อยู่ที่เมืองทองธานีปากเกร็ดที่นนทบุรีเนี่ยนะคะ
ไปคุยกับลุงโชเฟอร์หน่อย
ลุงชนะทิพย์อินมั่นอายุห้าสิบสองปี
ลุงเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น

ตรงรอบรถลุงที่มันเสียหายเนี่ย
คือเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาตอนประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยนะ
ก็ขับรถแท็กซี่มารับผู้โดยสารที่เมืองทองตรงนี้นี่แหละ

ผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์แล้วขี่ช้า
ลุงแกก็เลยเปิดไฟเลี้ยวจะขอแซงขวา
ปรากฏว่ารถเก๋งดำของคู่กรณีเนี่ย

ระหว่างเลนกลางกับเลนขวาสุด

ลุงก็เลยอยากไปก่อนใช่ไหม

ทีนี้พอฝั่งคู่กรณีแซงไปแล้ว
เขาหักรถมามาปาดหน้า
รถลุงก็เลยไปชนรถเขา
ทีนี้เหตุการณ์มันก็เป็นแบบ ในคลิป อะค่ะ ลุง ชน แรงไหม อะคะ ผมขับรถรับผู้โดยสารจากเมืองทอง ที่จะ ไป ส่ง ตลาดนกฮูก มาถึงจุดเกิดเหตุเวลาประมาณแต่การชนก็ไม่ได้รุนแรงอะไร ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรมาก

คู่กรณีไม่พอใจลงรถมามาถีบกระจก
ผมฝั่งด้านขวาคนขับ แล้วผมพยายามจะเปิดประตูออกมาเพื่อที่จะมาคุยกับเขาเขาก็ถีบประตูเพื่อไม่ให้ผมออก
ผมไม่เห็นนะฮะเพราะว่าผมช่วงนั้นช่วงชุนละมุน

นี่ไงเราก็พยายามถามว่าลุงเขามีเด็กอยู่ใช่ไหม

แล้วลุงก็เอาให้ดูว่ารอยที่ลุงโดนต่อยโดนตรงไหนบ้าง
นี่เปิดกระดุมเสื้อให้ดูเลยว่าก็โดนตรงอกนี้ด้วย

ว่าโอ้โหลุงก็ขับรถมาไม่ได้ตั้งใจจะไปเบียดไปปาดอะไรเขาเลย
แต่มันเป็นจังหวะที่ลุงต้องแซงมอเตอร์ไซค์
พอจะแซงมอเตอร์ไซค์เท่านั้นรถคันข้างหลังเขาไม่ยอมให้แซงอีก
มันก็เลยเกิดการเฉียวชนกัน
นี่จริงคุยกันดีก็ได้
ไม่เห็นจำเป็นต้องใช้กำลังตัดสินปัญหา
ลุงเจ็บที่ขมับซ้ายนะหน้าอกช้ำ
แล้วก็โดนกระจกนิ้วกระจกบาดนิ้วด้วย
แต่ว่าตอนนี้ลุงแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพปากเกร็ด

เผื่อคู่กรณีเขาจะดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่

คุณมาพบตำรวจสิคุณอย่าหนีสิ

แล้วก็ยินดีที่จะรับผิดชอบความเสียหาย
ส่วนรถที่ขับไปชนรถคู่กรณีน่ะ

คือความเสียหายตรงนี้ต้องยังไงนะ
อันนี้ลุงก็ไปให้อู่เขาประเมินราคารถแล้ว
เบื้องต้นน่าจะเสียหายไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
แต่ตอนนี้เราก็รอให้ทางฝั่งคู่กรณีออกมา

นะคะ ใช่นะครับหัวร้อนหัวร้อนนะคุณนะ